คุณตาเนี่ยนั่งรถจากบ้านจะพาหลานสาวที่พูดไม่ได้พิการนะคะ

ทีนี้จังหวะลงจากรถถึงโรงพยาบาลแล้วนะ
กำลังจะเดินเข้าโรงพยาบาลเอามือล้วงกระเป๋าเสื้อ
หยิบกระเป๋าสตางค์สีดำที่ใส่เอาไว้

คือคุณตาคิดว่าน่าจะทำหล่นระหว่างทางค่ะคุณตาเลยบอกว่า
ใครเจอนะขอร้องเลยช่วยเก็บมาคืนให้ด้วยจะให้เงินด้วย สองพัน บาทค่ะ
นายแผนแพ่วพลสงฆ์วัยเจ็ดสิบสองปีค่ะ
ชาวตำบลสแก่ซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำเล่าให้ฟัง
อย่างที่บอกว่า คุณตากับหลานเนี่ยหกขวบนะนั่งรถโดยสารออกจากบ้าน
จะพาหลานไปทำเรื่องต่ออายุบัตรผู้พิการที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
พอถึงหน้าโรงพยาบาลลงจากรถแล้วเท่านั้นแหละรู้ตัวว่ากระเป๋าสตางค์หายไปค่ะ
ภายในกระเป๋าสตางค์ใบนั้นมีเงินสดกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งเงินจำนวนนี้คุณตาบอกว่าเก็บสะสมมานานกว่าหนึ่งปี
ทั้งจากเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของตัวเองและภรรยา
รวมถึงเงินเบี้ยผู้พิการของหลานสาวแล้วก็เงินที่ลูกชายส่งให้รายเดือน
มีเอกสารสำคัญต่างอยู่ในกระเป๋าสตางค์ด้วย
คุณตาเนี่ยรีบพาหลานไปแจ้งความก่อนที่สถานีตำรวจภูทรเมืองบุรีรำ
ให้ช่วยประกาศตามหากระเป๋าสตางค์ให้หน่อยค่ะ
ประชาชนที่พบเห็นเขาก็เห็นใจคุณตานะ
เขาก็ช่วยมอบเงินให้จำนวนนึงให้คุณตากับหลานเป็นค่ารถเดินทางกลับบ้าน
ตาแผนบอกว่าเงินจำนวนนี้เนี่ย
ตั้งใจจะเก็บเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นหรือฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นขอร้องจริงเลย
ใครที่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้นำส่งคืนด้วยนะคะ
เป็นเงินก้อนเดียวที่มีอยู่แล้ว
คุณตาบอกว่าจะมอบเงินเป็นสีน้ำใจให้ สองพัน บาทด้วย
ใครเจอนะคะกระเป๋าสตางค์สีดำ
ไปส่งที่สถานีตำรวจภูทรเมืองบุรีรำให้ด้วยนะคะของคุณตาแผน